ทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้เรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอตกเป็นเหยื่อของแท็กซี่ที่เรียกผ่านทางแอปพลิเคชัน ค่ะ
เพื่อจะให้ไปส่งที่บ้านนะฮะพอดีไม่ได้กลับพร้อมกับแฟนนุ่มแล้วก็เลยถูกข่มขืน
เธอก็หนีเอาตัวรอดมาได้นะฮะแต่ก็ถูกกระทำนั่นแหละ
สุดท้ายก็ไปแจ้งความกันเพราะว่าจำทะเบียนรถได้ถ่ายรูปได้ทันนะฮะ
ศาลเนี่ยตัดสินจำคุกแท็กซี่คนนั้นหกปี แต่สารภาพลดโทษเหลือจำคุกสามปี
เธอก็เลยบอกว่าแล้วเธอล่ะ มันต้องเหมือนกับใช้ชีวิตอย่างทรมานไปอีกตลอดชีวิต
กับคนที่ทำร้ายเธอแล้วถูกลงโทษตัดสินจำคุกแค่สามปีเหรอ
ก็เลยไปขอความช่วยเหลือทางคดีกับทางคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ด้วย
คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเรา ได้คุยกับแฟนหนุ่มของหญิงสาวผู้เสียหายนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์มันก็ผ่านมาหกเดือนกว่าแล้วสารมีคำตัดสินแล้วแต่ตัวเขา
สาวของเขาต้องใช้ชีวิตเหมือนตกนรกทั้งเป็นหลายคนเข้ามาให้กำลังใจหลายคนก็ส่งข้อความหรือว่าคอมเมนต์มาแสดงความเห็นมาแบบไม่ให้กำลังใจอันนี้ก็มี
แต่ว่าในมุมของเขากับแฟนสาวของเขาที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย
อยากจะผลักดันให้มีการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการข่มขืน
ให้โทษมันหนักกว่านี้ได้ไหม อย่าลดโทษได้ไหม อืม
คือบางทีถ้าจะประหารชีวิตก็คือต้องไปกระทำเขาด้วยพร้อมกับ
เหยื่อสาหัสหรือว่าเสียชีวิตอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องทางคดีจากนี้ ค่ะ
จะฟ้องแพ่งด้วยนะฮะกำลังปรึกษากันอยู่
เดี๋ยวลองฟังเสียงเขาหน่อยนะครับ ที่เราแชร์เรื่องราวนี้ออกไป ทั้งคอมเมนต์และการแชร์ต่อข้อความที่
ต่อไป คนส่วนใหญ่ ผมใช้คำว่าคนส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่ทุกคน คนส่วนใหญ่ก็มองไปทางเดียวกันว่า เรื่องเนี้ย โทษของมันอะมันน่าจะเป็นแค่นี้
ที่เรามีกำลังใจผ่านไปในแต่ละวันได้
ก็คือเราแชร์เรื่องนี้กับคนที่เรารักคนที่เราไว้ใจ
พยายามมองหาสิ่งที่มีความสุขเล็กได้ในแต่ละวัน
พยายามแบบมองหาเล็กเช่นอะไรคนช่วยเปิดประตู
หรือคนช่วยยื่นหยิบของให้คนขับรถเปิดไฟเลี้ยว
เรื่องเล็กเนี่ยพยายามมีความสุขกับมันให้ได้
แล้วก็สิ่งสำคัญคืออ้อมกอดการจับมือกัน
ให้กำลังใจกันสม่ำเสมอ เพราะว่าเรื่องที่เราเจอมันมันมันหนักมากครับ ส่วนเรื่องทางคดีนะครับทุกผู้ชมครับ อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวน บอกว่าในกรณีนี้นะครับ ผู้ต้องหาคือคนขับรถแท็ก
ซึ่ง เหยื่อเนี่ยเขาเรียกใช้ผ่านแอปพลิเคชัน นั่นหมายถึงการไว้วางใจจากผู้เสียหาย
ที่เรียกใช้บริการแต่กลับมาก่อเหตุลักษณะแบบนี้
นั่นส่อถึงเจตนาในการก่อเหตุ
จึงควรได้รับโทษมากกว่าในเคสอื่นด้วยซ้ำ
แต่เมื่อสารพิจารณาลงโทษจำคุก
แสดงว่าศาลมองว่าสมควรแก่เหตุ
หลังจากนี้ผู้เสียหายสามารถเดินหน้าฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งจากคนก่อเหตุได้
ซึ่งอายุความคือสิบปีที่ยังสามารถยื่นฟ้องได้
ส่วนการผลักดันกฎหมายในการเพิ่มโทษคดีข่มขืน
หรือการไม่ให้ลดโทษกับผู้ต้องหาคดีข่มขืน
เรื่องนี้ทางอาจารย์ปรเมฆบอกว่าในกฎหมายมีบทบัญญัติอยู่นะฮะ ผมว่าศาลลงโทษที่เหมาะสมนะหกปีสำหรับการกระทำความผิด
ถ้าสมมติมาตรฐานศาลลงโทษข่มขืนแบบนี้ พวกนี้ต้องหนักกว่าปกตินิดหนึ่ง นี่คือหลักคิดก่อนนะหกปีรับลดกึ่งหรือสามปีสามปีติดจริงๆก็ปีนิดๆถ้าเขาออกจากคุกมามีโอกาสร่ำรวยเราก็ฟ้อง เราก็ไปบังคับคดียึดทรัพย์ได้เลย
แต่ว่าถึงจะได้เงินเท่าไหร่มันก็ไม่เท่ากับรอยช้ำบนเรือนร่างของเธอหรอก นี่ฮะมุมมองจากทางนักกฎหมายนะครับ